เมื่อวานี้บรรยากาศในช่วงเช้า
บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมนคร
บรรดาลูกศิษย์ของอดีตพระพุทธอิสระ

อดีตพระวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐม
เดินทางมารอเข้าเยี่ยมอดีตพระพุทธอิสระจำนวนมากแล้วครับ
ซึ่งเมื่อคืนนี้เป็นคืนแรกที่ถูกคุมขังในเรือนจำ

วันเสาร์แบบนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้

เยี่ยมได้เฉพาะวันธรรมดาเท่านั้น
ดังนั้นเมื่อคืนก่อนที่เป็นคืนที่มีการคุมขังคืนแรก
ทำให้มีคนที่นับหน้าถือตาอดีตพระพุทธอิสระเนี่ย
โอ้โหไปเฝ้ารอจำนวนมากเลยนะที่เรือนจำนะครับ
โดยนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรทนายความของอดีตพระพุทธอิสระ
เปิดเผยนะครับว่าอดีตพระพุทธอิสระได้ให้การปฏิเสธในคดีร่วมกันทำร้ายร่างกายตำรวจ
สันติบาลได้รับบาดเจ็บเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ส่วนคดีปลอมพระปรมาพิไทยและใช้พระปรมาพิไทยที่มีการปลอมขึ้น
เพื่อลงในองค์พระพระเครื่องนาคปรกอุดประหลอด
เรื่องต้นให้การรับสาภาพว่ามีการนำไปใช้จริง
แต่ไม่มีเจตนามินพระบรมเดชานุภาพนะครับ
โดยพนักงานสอบสวนสรุปสำนวนส่งฟ้องได้เตรียมความได้เตรียมความพร้อมนะฮะในการยื่นประกันตัวทันที
เรื่องต้นก็จะเตรียมหลักทรัพย์เท่าเดิม

ซึ่งเป็นหลักทรัพย์ตามที่เหมาะสมกับอัตราโทษนะครับ

หนึ่งคดีที่พระพุทธอิสระก็ยอมรับ
นั่นก็คือเรื่องของการสร้างพระนาคปก

ที่อาจจะต้องมีการสู้คดีกันต่อไป
ก็เรื่องของการทำร้ายร่างกายตำรวจสันติบาล

เมื่อวานนี้นะครับนายภัยบูลนิติตะวัน

และเป็นอดีตประธานคณะกรรมการปฏิรูปแนวทาง
และมาตรการปกป้องพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนา

ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนนะครับว่า

และหลวงปู่ฝากไปยังลูกศิษย์ลูกหา

จากการถูกดำเนินคดีนี้หลวงปู่ถือว่า

ส่วนกรณีที่มีคลิปการบุกจับของกองปราบ
นายภัยบูลบอกว่าเห็นแล้วก็ไม่สบายใจ
อยากให้พบตรทำหนังสือชี้แจงนายยกรัฐมนตรี

ว่าอย่าทำเลยแล้วก็ห้ามไว้
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นถือว่าดีแล้ว

ถือว่าเป็นความจำเป็นของเจ้าหน้าที่ที่ต้องทำทุกอย่าง
ดำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และชำระวงการสงฆ์ให้บริสุทธิ์
ดังนั้นอยู่ในเรือนจำต่อไป
โดยหลวงปู่บอกว่าจะไม่ขอประกันตัวนะ
ต้องการที่จะปลีกวิเวกช่วงเวลาหนึ่ง

แม้สุขภาพจะมีปัญหาแต่ไม่ต้องนำยามาให้
เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นคุณของแผ่นดินแล้ว
ตามเจตจำนงที่ท่านสู้มาตลอดชีวิต
ตอนนี้จิตใจของหลวงปู่นั้นหนักแน่น

และก็ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดแน่นอน
หลังจากที่เข้าเยี่ยมหลวงปู่อดีตหลวงปู่พระพุทธอิสระนะครับ
อกจากนี้ยังมีประเด็นที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์
เรื่องของการบุกจับอดีตพระพุทธอิสระในกุฏิ
ทุบประตูแล้วก็เข้าจับกลุ่มขณะอยู่บนที่นอนนะครับ
ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุหรือไม่

ร้องต่อนายกรัฐมนตรีนะฮะให้ผบตรชี้แจงนะครับ
เรื่องนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ชี้แจงว่าการปฏิบัติของตำรวจดำเนินการถูกต้อง
เป็นไปตามยุทธวิธีแต่ประชาชนอาจไม่คุ้นชิน
กับการเข้าจับกลุ่มพระนะครับจึงอาจจะกระทบ
จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
แล้วก็บอกว่าการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ถือว่าเป็นไปตามยุทธวิธี
แล้วก็ประชาชนที่ไม่ชิน
ก็จะกระทบต่อความรู้สึกเป็นการดำเนินการกับพระ
ว่าเหตุใดถึงต้องดำเนินการรุนแรงขนาดนี้
พบตรบอกว่าต้องเข้าใจด้วยว่าพระสงฆ์เนี่ย
มีทั้งพระดีและพระไม่ดี
ปฏิบัติของตำรวจต้องระมัดระวังตัวเอง
การดำเนินการเป็นไปตามขั้นตอนเหมือนกรณีการจับกลุ่ม
คุณเสกโลโซพบตรบอกแบบนี้ไปเปรียบเทียบกัน
แล้วก็การจับกลุ่มพันธบรวจโทสันทนประยูณรัฐ
พบตรยืนยันนะครับว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้เลือกปฏิบัติครับ
แต่ประชาชนไม่ชินกับการควบคุมตัวหรือดำเนินการกับพระสงฆ์เท่านั้นเองนะครับ ค่ะ
คดีนี้พบตรบอกว่าผมก็ไม่ได้กำชับอะไรนักหรอก
กำชับเป็นพิเศษปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับ